เขาเสิร์ฟอาหารผ่านกระด้ง
แบบนี้ เอ้ามีกระด้งไซส์อะไรบ้างไปดูกันหน่อยฮะ
ไปที่ร้านนี้เลยกะเพรากระด้งบ้านฉัน

ก็บ้านจะนี่แหละย่านหลังวัดสวนดอก
ในตัวเมืองเลยนะของจังหวัดเชียงใหม่
ดีชอบชอบ ค่ะ ใครที่ชอบเมนูง่าย ไม่ต้องคิดอะไรมาก
เที่ยงนี้กินอะไรดี นั่นไง เออ กะเพรา อืมไข่ดาวด้วย เอาแบบไม่สุก
กะเพราอะไรเขามีจัดให้ได้หมดแล้วฮะ กะเพราหมูกรอบมี กรอบได้ไหม
หมูสับล่ะคะ ไก่ ทะเล ปลาหมึก มี จัดได้ ก็ได้อยู่
โอ้โหจะเหลือเหรอมีมีหมดเนื้อก็ได้เบคอนก็ได้เหมือนกัน
กะเพราเบคอนเหรอ เก๋ ที่สุด ได้ หมดครับสั่งสิครับของดีของอร่อยเขาสามารถจัดให้กับทางลูกค้าได้หมดอยู่แล้ว
แล้วเนี่ยใส่มานะทั้งหมูไก่กุ้งใส่มาครบเลย
หมูหมึกกุ้ง หมูหมึกจุ้ง หมูหมึกกุ้งปลาหมึกเบคอนหมูสับไก่มีหมด
สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอกว่าร้านนี้มันพิเศษกว่าที่ อื่นคุณดู ดิครับกระดงกระด้งคุณเห็นไหม เสิร์ฟมาพร้อมกับกะเพราแบบนี้ ยังไงคะ อ๋อ
แล้วคุณนึกภาพดูว่ามันน่ากินน่าทานขนาดไหนพอมีใบตองห่อมาด้วยมันจะหอมขึ้น
อุ้ยแล้วมันดีอะตรงที่แบบไม่ต้องไปล้างจาน ประหยัดทรัพยากรแล้ว ก็พอทานเสร็จกระด้งเอ้ยไอ้ไหนนะใบตองอะ ก็ทิ้งได้ ย่อย สลาย ตามธรรม้ ชาติได้ อืม อืมเออ ค่ะ ย่อย สลายได เออ ใช่
ต้องล้างจานเลยล้างกระด้งแทน

แล้วกินหมดภายในสามสิบนาที

เพียงคุณทานหมดภายใน สามสิบ นาทีนี้
คุณจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น

ช่วงแบบว่าฮอตฮิต
ช่วงเวลาพีคเที่ยงเย็นอะไรแบบนี้
พวกมอเตอร์ไซค์ที่เขาเป็นรับส่งอาหาร
จะมาจอดหน้าร้านแบบนี้เต็มเลย โอ้เยอะแยะ

บางทีไม่ได้อยากกินผัดกะเพราอะ เออมีไหมคะ?

หมูทอดกระเทียม หมูทวดที่ไหน
ทานได้เหมือนกันมีไว้จัดให้นะครับ

อยู่ย่านหลังวัดสวนดอก

ไม่น่าจะหายากที่จังหวัดเชียงใหม่

ผมบอกแล้วว่าคุณสามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชัน
สบายแค่มีมือถือสมาร์ทโฟน

ฉันอยากจะสั่งสั่งได้ไหม

กี่วัน ขี่มอไซค์มา เออลืมคิดไปเลย
เอาเป็นว่าถ้าคุณอยู่ที่เชียงใหม่คุณลองไปทานดูนะร้านนี้ถือว่าน่าสนใจ
แต่เชียงใหม่ของกินเขาเยอะเก๋ไอเดียดีทั้งนั้นเลยนะ
มีโอกาสก็ลองไปเที่ยวกันดูไปหาอะไรอร่อยทานกันดู